ขณะที่ทางกรุงเทพมหานครได้เริ่มปลูกต้นมะขามล็อตใหม่แทนต้นเก่าที่ยืนต้นตายครับ

ก็ปลูกแทนต้นเดิมที่มีอายุยืนกว่าหนึ่งร้อยปีแต่ว่าตายลงไปตามการเวลาครับ
เนื่องจากว่าต้นมะขามนั้นที่ปลูกที่ท้องสนามหลวงปลูกมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้าครับ
ผลตำรวจเอกอัศวินก็กล่าวว่าต้นมะขามอยู่คู่กับสนามหลวงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนครับที่ต้องดูแลรักษา
ด้วยการไม่ทิ้งเศษขยะเศษอาหารหรือว่าไปเทน้ำใต้คนต้นมะขาม
เพื่อให้ต้นมะขามนี้เป็นสัญลักษณ์เคียงคู่อยู่กับท้องสนามหลวงตลอดไปนะครับ
สำหรับต้นมะขามจำนวนสามสิบเจ็ดต้น
นำมาปลูกใหม่นั้นมาจากจังหวัดปราจีนบุรี
ประกอบไปด้วยต้นมะขามขนาดลำต้นเก้านิ้วจำนวนหนึ่งต้น
และขนาดลำต้นสี่นิ้วจำนวนสามสิบหกต้นครับ
ส่วนบรรยากาศที่ประชาชนขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ยังคงมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
หลังไหลเดินทางเข้าไปต่อแถวเพื่อเข้าไปกราบถวายบังคมจำนวนมากครับ
โดยวันนี้สำนักพระราชวังได้เปิดประตูให้ประชาชนเข้าไป
ภายในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาที่ผ่านมาครับ
แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง
รวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ